ยินดีก็เฮแล้วก็ไปแก้บงแก้บนใช่ไหม
แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นแบบนั้น

เหมือนพี่ตำรวจคนนี้ก็ได้ค่ะ

ของจริง ๆ เลย มี ของจริง ๆ ครับ
ถ้าถูกคงจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ
ถ้าถูกก็อยู่กับกองสลากเรียบร้อยแล้ว ใช่ครับ

ใช่ครับผม ทำไมถึงทำชุดนี้ขึ้นมา

เพื่อว่าจะสอนให้ตัวเองรู้ว่า
หมดไปเท่าไหร่แล้วกับสิ่งนี้
คือหมดไปเท่าไหร่แล้วกับสิ่งนี้
ต้องหมดไปเท่าไหร่แล้วถึงจะมีอาการแบบนี้
เอาง่ายนะคะถ้าถูกก็ไปอยู่กองสลากค่ะ
แต่นี่ไม่ถูกอยู่ข้างกองขยะค่ะคุณ

คลิปนี้เป็นเรื่องราวที่โพสต์เอาไว้ในแอปพลิเคชัน

ซึ่งเป็นตำรวจสายฮาดาบสอนรามนั่นเองแล้วระบุข้อความเอาไว้บอกว่าถ้าเคยถูกคงสบายไปแล้วแหละ ตำรวจ
คนไทยเป็นคนตลกนะ
ตลอดข่าวของเราไม่รอช้าค่ะ

ก็คือดาบตำรวจสามารถ

ที่รู้จักกันในฉายาดาบสอนราม

ภูทรปฐุมราชวงศา

ดาบบอกว่าปกติเป็นคนชอบถ่ายคลิป

มันตรงกับวันที่สิบหกพอดีเลย
ก็เลยอัดคลิปนี้ออกมา
เพื่อเป็นความหวังให้กับตัวเองนะครับ

ที่สนใจที่ชอบเสี่ยงดวงนะครับ

อย่าไปซื้อมากถ้าท่านซื้อมากท่านจะยากนานนะครับ

แล้วมันมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับผม
อ่าเห็นไหมใช่ไหมคะ
ฟังเอาไว้นะคะอย่าไปซื้อมากนะคะ
เพราะว่าเปอร์เซ็นต์การถูกรางวัลมันน้อย
แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง

มันเอาจริงมันห้ามกันไม่ได้หรอกคุณ

เขายังมีคลิปที่ลงไว้ในแอปพลิเคชัน

ท้องแข็งฮากากตามกันไปแบบนี้ค่ะ
สตาร์ทมือไม่ติดลองสตาร์ทตีนดูสิครับ
เอาที่สบายใจเลยครับเออเอาจริงนะ
ถ้าคุณพี่ไม่ได้เป็นตำรวจก็น่าจะเป็นตลก
แต่ดูหน้าตาพี่ก็เป็นคนอารมณ์ดีมากนะ

ไปฟังจากปากพี่ดาบสอนรามกันอีกครั้งดีกว่าค่ะ
ผมหรือวันไหนว่างจากการเข้าเวรย
ที่จะสู้งานต่อไปในวันรุ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ มีผู้ติดตามทั้งหมดนะครับ
มีผู้ติดตามทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น นะครับ แล้วก็มีคนกดใจให้ทั้งหมด
แปดแสนเออแปด แปดล้านสี่แสนใจนะครับ ก็มีมีครับมีอาชีพเสริมอยู่
ก็ส่วนมากจะก็จะขายของเด็กเล่นนะครับ
พอเป็นอาชีพเสริมพอเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆนะครับผม
นี่ก็คืออาชีพเสริมของผมนะครับ ส่วนมากก็จะขายให้ เอฟ ซี แหละครับ
ไม่ ธรรมดานะคะคุณเป็น ดาบตำรวจแล้วมีอาชีพเสริมขายให้ เอฟ ซี เฮ้ยนี่

เจ็ดแสน เยอะกว่า เฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวอีก
โอ้ไม่ต้องน้อยใจ จริงๆคือให้ดูเป็นไอเดียเป็นแรงบันดาลใจแล้วกันเนาะ
สำหรับใครที่ติดตามตลอดข่าวของเราก็จะมีคลิปน่ารักแบบนี้มาฝากเข้าไปติดตามดับสอนรามกันได้ด้วยนะคะ
ชมด้วยแค่เห็นหน้าก็อารมณ์ดีไปด้วยแล้วจริงนะคะ